เป็นดราม่ามาตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์นะคุณผู้ชมเรื่องหนังสือภาษาไทยภาษาพาทีอะอาอ๋อ
น้องข้าวปุ้นกับอีกคนนึงคือน้องใยบัวนั่นเองคุณผู้ชม

มานะมานี ปิติ ชูใจ อ๋อมานะมานี

ของน้ำแข็งเป็นแก้วกับกล้า

ไม่รุ่นน้ำแข็งมันเป็นแก้วกับกล้าหลังมานะมานี

โรงเรียนผมมันเอาหนังสือล็อตเก่ามาปะเนี่ย
ไม่แต่อันนี้ที่จะเอาให้ดูค่ะคุณผู้ชม

ประเด็นอะไรนะไข่ต้มครึ่งซีกแล้วก็มีเหยาะน้ำปลาใช่ไหม

เขามีการโพสต์เนื้อหาบางส่วนนะของหนังสือพาที
คือวิชาภาษาไทยแหละของเด็กป๕
เนื้อหาคร่าวเนี่ยก็คือน้องใยบัวเนี่ย
เป็นเด็กที่ครอบครัวมีตังค์ฐานะดีแล้วน้อยใจพ่อแม่
พ่อแม่ไม่ยอมเปลี่ยนมือถือให้ใหม่ไง
ก็เลยมาตัดเพาะกับข้าวปุ้น
ทีนี้ข้าวปุ้นก็เลยพายายบัวไปที่บ้าน
บ้านที่อาศัยอยู่บ้านเด็กกำพาเนี่ยนะคะ
เพื่อให้ยายบัวเนี่ยเหมือนกับได้เรียนรู้ว่า
การใช้ชีวิตอยู่พอเพียงมันเป็นแบบนี้นะ
แล้วเรื่องดราม่าเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงที่ว่า
พอข้าวปุ้นกับยายบัวมานั่งกินข้าวมื้อกลางวัน
ล้อมวงกับเด็กกำพระคนอื่นเนี่ยมันมีเมนูไง
เมนูผัดผักบุ้งจานนึงแล้วก็ไข่ต้มผ่าครึ่ง
ตามจำนวนคนเลยนะ แล้วเนื้อหาต่อจากเนี้ย อ่า
คลุกข้าวกับน้ำปลากิน

เฮ้ยทำไมเนื้อหาการเรียนเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบ
สอนความพอเพียงก็จริงแต่คุณค่าทางโภชนาการอยู่ตรงไหน
ถ้าเกิดว่าเด็กแบบว่าเออพอเพียงแบบนี้
กลายเป็นว่าเด็กก็มากินไข่ต้มครึ่งซี่คลุกน้ำปลาแบบนี้เหรอ
เรื่องนี้ค่ะทางด้าน นายแพทย์จิรรุษชมเชยกุมารแพทย์เชี่ยวชาญ
โรคระบบหายใจที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาเนี่ย
นี่คุณหมอโพสต์ข้อความแล้วก็ตั้งคำถาม
เกี่ยวกับเรื่องไข่ต้มครึ่งซี่กินกับข้าวคลุกน้ำปลาอร่อยที่สุดในโลก
โภชนาการของเด็กวัยเรียนเป็นแบบนี้จริงเหรอ

ว่าอาหารของเด็กเนี่ยไม่ใช่กินแค่อิ่มท้อง

มันจะต้องมีคุณค่าทางโภชนาการมีวิตามินมีแร่ธาตุ
เด็กวัยเรียนเนี่ยจะต้องได้รับอย่างเพียงพอแล้วมันจะส่งผลกับการเจริญเติบโตของสมอง
การพัฒนาการของกล้ามเนื้อของระบบภูมิคุ้มกันต่าง
อันนี้คือคุณหมอก็ออกมาโต้ถึงเรื่องนี้เหมือนกันไงว่ามันไม่ควรที่จะให้แค่อิ่มท้องไหม
ส่วนทางแพรรี่ไพวันค่ะก็เป็นอีกคนนึงนะที่แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้
คือบอกว่าดิฉันเนี่ยเคยโตมาด้วยการกินไข่ต้มหนึ่งลูกแบ่งกันสามคน
ดิฉันจึงอยากบอกว่าการกินหลากหลายจำเป็นมากค่ะ
และการขาดสารอาหารตั้งแต่เด็กไม่ใช่เรื่องโรแมนติกเลยจบ
คุณผู้ชมเรื่องนี้เอาจริงนะเหรียญมันมีสองด้าน
แล้วก็แน่นอนค่ะมุมมองหรือความคิดของคนเนี่ยมันก็แตกต่างกันไป
ดูคนนี้หน่อยไหม ดูรองหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
คุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์ค่ะโพสต์คลิปนี้คุณผู้ชม ครับ
กินไข่ต้มกับลูกชายลองดูลองฟังค่ะ
กินอาหารเช้ากันง่ายๆสบายๆมันต้องกินหรูอยู่สบายทุกมื้อนะ
เรากินไข่ต้มกันช่วยแกะนี่มา แกะเป็นเปล่า แกะแกะไข่ จริงๆก็กินไข่ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ หรอแล้วกินอะไรบ้างอะ กินขนมปังเหรอ แต่วันนี้เราง่ายๆเรา ไม่ค่อยทุกวัน ขนม
นี่ค่ะ ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยก็มีการเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยนะ

อ่าเล่าให้ฟังหน่อย

อร่อยดีมีประโยชน์ครับ
แท็กนี่มีแฮชแท็กเซฟไข่ต้ม

อยู่อย่างพอเพียง

ก็ถึงบอกเขาว่าเป็นอาหารที่ไม่มีชนชั้น

ทางรองเลขาธิการคณะกรรมการ

ยอมรับนะถึงเกี่ยวกับกระแสวิภาควิจารณ์

สำนักวิชาการหารือกับคนเขียนแล้ว
เกี่ยวกับการแก้ไขเพิ่มเติมเนื้อหา
เป็นการสื่อสารทำความเข้าใจให้ชัดเจน
เกี่ยวกับเรื่องโภชนาการของอาหาร

ให้เด็กกินข้าวต้มให้กินไข่ต้ม

เป็นเพียงการยกตัวอย่างเท่านั้น

คือจริงอันนี้เผื่อน้องหนูดูอยู่

เป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญนะลูก ครับ

การแบบพัฒนาการส่วนต่างของร่างกาย

คือในตำราเขามุ่งที่จะชี้

แต่ปรากฏว่ามันไปโหวอีกเรื่องหนึ่ง

แล้วก็เฮ้ยมันไม่ใช่อะไรอย่างนี้ครับ